คือคลิปนี้ครับทุกผู้ชมครับทางตำรวจสพเมืองนครสวรรค์บอกว่าวันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนายนใช่ไหม

ทางตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งจากทางอบต ทางฝ่ายปกครอง ก็มากับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อจะมาที่บ้านของยายดอกไม้กับป้ากุศุมา
เนื่องจากเขามีหนังสือจากทางอบตเนี่ยแจ้งมา ว่า ต้อง ย้ายออกจากพื้นที่
นี่ขออนุญาตนะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ

หนังสือมาทีหลังแต่เขามาวันนั้นไม่มีไม่เคยพูดอะไรเลย อ่า
บอกว่าเหตุการณ์ในเริ่มต้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ย ทาง อบตนครสวรรค์เคยแจ้งความเรื่องบุกรุกที่ดินกับคุณกุสุมาไว้นะ
กับคุณป้าดอกไม้ด้วย
ตำรวจก็ไปกับทางอบตกับกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง

มาเจอป้ากุศุมากับลุงชำนาญ
กำลังทะเลาะกันอยู่เรื่องต้นกล้วย

พอห้ามไปห้ามมากลายเป็นว่ามันมีการทำร้ายระหว่างกัน
แต่แต่ฉันพูดตรงๆนะ ไม่มีใครห้ามเลยอืม
กระทั่งตำรวจมาใช่มันอย่างงี้หนูเล่าให้ฟัง
เขามาพร้อมกันแหละ ตำรวจ คนเนี้ยมาพร้อมกัน หมายถึง มาพร้อมกันคือ
คือลุงชำนาญมาด้วย เขามาพร้อมกับองค์การทั้งตำบลนี่แหละ
มาทั้งตำบลเลย หนูหนูพูดเป็นความสัตย์จริงเลยหนู
กล้าสาบานเลยตำรวจเนี่ย เขาไม่ให้ความเป็นธรรมพูดแบบเนี้ย
ยังไงก็เขาบอกว่าอยู่อยู่มาเจอ หนูกับนายชำนาญเถียงกัน
ทะเลาะกันไม่ใช่อะมาพร้อมกันนะจ๊ะ อ่าแล้วแล้วแล้ววันนั้นเขามากัน
เยอะแยะเข้ามา มามาเรื่องอะไรเข้ามาเรื่องอะไร มามาเป็นทีมเลย
หนูไม่แน่ใจแต่นายชำนาญจะมาชี้เรื่องต้นกล้วยหนูตัดต้นกล้วยเนี่ย
ก็เขาเขาประชุมกันที่เกษตรหมู่สองมาหนูพูดความเป็นจริงทั้งหมด
คือคือแค่เรื่องว่าตัดต้นกล้วยเนี่ยเขาต้องเรียกประชุมกันทั้งฝ่ายปกครอง
ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอบตเลยเหรอเพื่อเพื่อจะตำรวจมาแล้วเดินทางมา
ใช่ ใช่พอเขาประชุมแล้วเขาก็มา เพื่อจะมาชี้เรื่องต้นกล้วยเนี่ยเหรอ
ก็พากันมาตำรวจเนี่ยเขาไม่ให้ความเป็นธรรมแล้วคนทั้งตะบนเนี่ย
ทั้งประชาชนเขาร่วมมือกันทั้งหมดบ้านหนูอยู่อะไม่มั่วสุมใครอะ
บ้านหนูเหมือนแกะดำอะ ใช่จ้ะ บ้านนี้เหมือนแกะดำ ไม่ไปไปยุ่งกับใคร
หากินอย่างเดียวถามแฟนหนูก็ได้แฟนหนูอะไม่ไม่สู้คนไม่พูด
ขนาดน่ะนายชำนาญให้ของรับหนูอะหนูด่าแฟนหนูประจำทุกวันหนูบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกับลุงชำนาญด้วยนะใจเย็น จริงจริงจริงจริง
เขาเห็นหนูเป็นคนอย่างเงี้เขาก็ทับถม แต่พวกเขาว่ากลายเป็นคนดีหมด
หนูต้องเสียใจเขาเอาหนูไปขังคุกสองคืนอะ
เขาพยายามฆ่าหนู พยายามฆ่าหนูบอกกับลูกพยายามฆ่าเลยเหรอ
โทรลูกอยู่ระยองเนี่ยมีลูกอ่อนด้วย หนูกลัวเขาฆ่าหนูคาคุกอะ
หนูบอกอย่าทิ้งแม่นะ บอกอย่าทิ้งแม่นะ
กี่ปีนะ สิบห้าปี เรื่องจริงหนูไม่โกหกอะไม่เคยได้รับความเป็นธรรม เลยจ้ะ
หนูเป็นคนถือศิลป์ คือป้ากุสุมากับยายดอกไม้กำลังจะบอกว่า
ครอบครัวของป้าเนี่ยที่อยู่ในดงพื้นที่สาธารณประโยชน
ตรงนี้ของอบตที่อบตนครสวรรค์ตกเนี่ย
พื้นที่ที่เราอยู่กันครอบครัวเรากี่ไร่นะประมาณไร่กว่า ไร่กว่า
อยู่กันห้าหกคนเนี่ยอยู่กันมาสามสิบ
ไม่อยากร้องไห้แล้วเขาว่าหนูมารยา
หาว่าไม่ใช่ว่าเรียบร้อยอย่างนี้หนูอยู่บ้าน
หนูล้อมรับเขาคุมเพลงหนูว่ามันมันสุดแล้ว
หนูก็ต่อสู้ถ้าหนูไม่ต่อสู้หนูไม่อยู่ได้ถึงสามสิบกว่าปี
ทำไมครอบครัวเราถึงถูกชาวบ้านเขามองว่าเป็นแกะดำ
ถึงมีเรื่องมีราว ไม่กินเหล้าไม่อะไร มันไม่แค่นี้เขาหาหนูเป็นผีเป็นปอบ
อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วก็บอกบ้า
หนูก็บอกถ้าไปตรวจหนูไม่บ้าแล้ว
หนูไม่อยากร้องไห้แล้วเขาว่าเหมือนหนูมันยาอะไรอย่างเงี้ย

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง